กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ลิงครองเมืองกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทำให้พื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนั้นนะคะกลายเป็นพื้นที่ที่เงียบเหงา
บ้านเรือนต้องปิดเพราะว่าลิงยึดครองเมืองลิงล้นเมืองค่ะ
กลายเป็นสภาพเมืองที่คล้ายกับเมืองล้างแบบนี้ เพราะลิงเป็นเหตุนะคะ
ตัวเมืองลพบุรีค่ะแทบร้างค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าประชาชนใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก
อยากให้เข้ามาเร่งจัดการภายหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียง
กันในโซเชียล เพราะว่ามีผู้ใช้ Facebook แล้วก็ TikTok
รายหนึ่งอะค่ะได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเอาไว้
เป็นสภาพบรรยากาศภายในจังหวัดลพบุรีนะคะ สภาพคล้ายเมืองร้างเลยค่ะ
แล้วก็มีบรรดาลิงเล็กลิงใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ทั่วเมืองท่ามกลางบรรดาตึกราม
บ้านช่องต่างที่ก็เริ่มปิดประตูกันแล้วนะคะสภาพแบบนี้เลยค่ะ
โดยในคลิปวิดีโอนะคะมีการระบุข้อความไว้ว่า
เมืองร้างลิงลพบุรีลิงครองเมือง
แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าลิงเยอะจนน่าจะเป็นปัญหา
ร้านค้าต้องปิดเพราะว่าลิงเหล่านี้ใครจะแก้ปัญหาได้
พร้อมกับมีการจี้รัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหา
เพราะหวังให้รบบุรีกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะคะ
ขณะเดียวกันประชาชนที่เห็นคลิปนี้ต่างก็ให้ความเห็นแตกต่างกันไป
บางคนก็บอกว่าตอนนี้ลพบุรีเป็นแบบนี้จริงๆ
ร้านค้าปิดหมดสถานที่ในคลิป
โดยปกติแล้วจะเป็นตรอกในการช้อปปิ้งของวัยรุ่น
แต่เดี๋ยวนี้คนกลัวลิงคนไม่มาค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าลิงเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองลพบุรี
และก็ควรจะสามารถอยู่ร่วมกันได้
อย่างไรก็ตามนะคะลิงถือว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมเมืองลพบุรีไปแล้ว
แม้ว่าชาวบ้านในหลายชุมชนที่อยู่กับฝูงลิงมีฝูงลิงอยู่อย่างแออัด
ก็จะมีการร่วมกันทำประชาวิจารณ์นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นด้วยที่จะมีการควบคุมประชากรลิงด้วยการทำหมัน
ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็มีการเร่งแก้ปัญหาลิงอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในเขตชุมชนพร้อมกับมีการเพิ่มแนวทางในการรับมือ
และก็ป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่า
เพื่อลดปัญหาระหว่างคนกับลิง
และก็ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่จะเกิดขึ้นจากลิงอีกด้วยนะคะ